ที่จังหวัดพยาวฮะมีจิตกรชายคนหนึ่งเขาผุดไอเดียเจ๋งฮะ
เขานำเศษเหล็กเก่ามาทำเป็นผลงานศิลปะส่งขายสร้างรายได้ดีจริงๆ

คุณผู้ชมฮะที่บ้านเลขที่สองทับสองตั้งอยู่ที่ถนนแม่ตำฟากน้ำตำบลแม่ตำป่าลานอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา
บ้านหลังนี้เป็นของคุณอานันต์งามใจอายุหกสิบเจ็ดปีเขาเนี่ยเป็นจิตกรวัยเกษียณนะ
ที่เขาเริ่มนำเอาเศษเหล็กเก่าๆที่คนเขาทิ้งแล้วนะ่ะมาขึ้นโครงทำเป็นรูปปั้นส่งขายฮะ
สร้างรายได้ดีมากเลยนะเขาเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังว่าหลังจากที่เขาเกษียณ
จากการเป็นเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองพยาวเนี่ยเขาก็ผันตัวมาเป็นจิตกรความศิลปินในตัวมันมีไง
เพราะฉะนั้นมันต้องนำเสนอออกมาแล้วคุณดูเห็นฟ้าขาวฟ้า

นั่นน่าจะเป็นรูปปั้นเมซี่
ว้าว เมสซี่เมสซี่เมสซี่คาปูซิโน

เขาทันสมัยนะรับบอลโลกไปเลย
เพิ่งจะคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกครับเมสซี่อาเจนอาเจน
มีรูปเมซี่แล้ว
นี่ยังมีรูปสิงสารสัตว์
ไว้ขายฮะเยอะแยะมากมาย

เขานำเศษเหล็กเก่ามาขึ้นโครงเอาไว้

แล้วก็ฉาปูนแล้วก็ลงสีสันให้สวยงาม

แล้วส่งขายคุณทำเป็นเล่น
หุ่นแบบนี้เนี่ยนะสร้างรายได้ให้เขาเนี่ยดีมาก
แล้วมีลูกค้าเนี่ยนะฮะมาจ้างให้เขาปั้นเป็นรูปแบบต่างเยอะแยะมากมาย

มันดีอย่างหนึ่งคือเอาต้นทุนเขาก็ไม่ได้เยอะ
แต่สามารถส่งขายได้อะ อ้าวนี่เห็นไหม ลิเวอร์พูลเมื่อกี้
นี่คือจินตนาการเขานะจินตนาการของคนสร้างนะ
แต่ถ้าขายขายเท่าไหร่ ผมว่าน่าจะมีคนอยากได้เยอะนะ รูปปั้นเบสซี่อะแล้วตอนนี้โอ้โหดังมาก คุณอยากซื้อเหรอ ใช่
คุณผู้ชมคุณรู้ไหมเสื้อเสื้ออาร์เจนตินา ของถูกลิขสิทธิ์แล้วเป็นเสื้อที่ฉลองแชมป์ฟุตบอลโลกแพงมาก
ตัวละตอนนี้เป็นหมื่นเผลอบางที่ขายเป็นแสนทำเป็นเล่นที่เขาไปประมูลขายกันมี
อยากได้อะ ประมูลให้หน่อย อยากได้
อะไรที่มันเกาะกระแสก็น่าสนใจมากขึ้นอันนี้ก็ต้องชื่นชมไอเดียเขา